พิธีโนรารวงครูวันพฤหัสบดีจะมีการรำทำบทสิบสองบทเป็นการรำถวายหน้าครู
พลายงามตามโขลงเป็นบทสำคัญหนึ่งในสิบสองบทที่โนรานิยมนำมาใช้แสดงในพิธีกรรมที่สำคัญของวันนี้
เปรี้ยวเปล่าสาวมองเปรี้ยวเปล่าสาวมองแล้วก็เป็นหนักหนา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน